สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเริ่มกันที่การแข่งขันแรก
บอกเลยว่าไม่เหมือนการแข่งขันชนิดไหนอย่างแน่นอน

นอนกรนนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ
การนอนกรนก็สามารถเป็นการแข่งขันได้
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ

นี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขันนั่ง
กินนอนกรนกับคนสีเทพ

กันนอนกรนโดยทุกคนต้องโชว์ทักษะ
การนอนกรนบนแค่ไม้ไผ่หากใคร
นอนกรนได้เสียงดังและกรนได้
ยาวนานที่สุดก็รับรางวัลไป
เลย ตามไปเกาะติดขอบสนามชมการแข่งขันมันๆกันหน่อยดีกว่า
บอกเลยว่าควายธรรมดาต้องหลบไป
เพราะข่าวนี้ถึงตาของควายเหล็ก
ที่จะออกมาท้าประลองความเร็วกันแล้วล่ะครับ
และที่เห็นนี่ก็คือภาพบรรยากาศการประลองความเร็วของการแข่งขันรถไถนาทางเลน
ศึกควายเหล็กชิงแชมป์แห่งประเทศไทยแต่ละทีมจัดรถไถนาคู่ใจ
มาแข่งขันกันแบบไม่มีใครยอมใครฝีมือแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงล่ะครับ
เครื่องยนต์คงแต่งมาแบบแปดร้อยแรงม้าเพราะซิ่งแรงแซงโค้งโครนกระจุยไม่ได้แคร์คนรอบข้างเลยทีเดียว

ไปต่อกับศึกการประลองความเร็วกันต่องานนี้บอกเลยว่าลุ้นหนักมาก
ทะลุฟางกันเลยทีเดียวไม่เชื่อไปดูกันเลยครับ
บอกเลยว่าเร็วแรงทะลุฟางที่เห็นอยู่นี้นี่ก็คือภาพบรรยากาศของการแข่งขันล้อเลื่อนชาวเขาหรือโกคลาสมง
เส้นทางการแข่งขันก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่ปราบเซียนมาก
งานนี้เนี่ยถึงจะเกิดอุบัติเหตุ

เพราะผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเรียกได้ว่ามืออาชีพสุด
เตรียมตัวรับมือกันมาเป็นอย่างดี
บอกเลยว่าธรรมดาโลกไม่จำ
ไปดูการแข่งขันสุดแปลกแหวกแนว
เรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในโลกเลยก็ว่าได้
ที่มีการจัดการแข่งขันแบบนี้ว่าแต่จะแข่งอะไร
เชียร์พร้อมกันครับ
จะบอกว่าเป็นการประลองความเร็วก็พูดได้ไม่เต็มปาก

เหล่าด้วงสาคูที่คอยกระดึบกระดึบ
เพื่อให้เข้าเส้นชัยกับการแข่งขันด้วงสาคูเรสซิ่ง
โดยทางผู้จัดได้ลงมือสร้างโมเดลสนามแข่งแบบย่อส่วน
แบ่งเป็นสี่เลนเมื่อด้วงครบทั้งสี่ตัว
กรรมการได้เริ่มเป่านกหวีดส่งสัญญาณให้ปล่อยด้วงเข้าสู่ลานประลอง
ต้องบอกก่อนว่าการแข่งขันนี้ไม่ใช่การทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับ
เพราะการแข่งนี้สื่อให้เห็นว่าด้วงสาคูที่เลี้ยงมีความสมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่
นอกจากนี้ยังเป็นการให้ดวงได้ออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนทุ่มสุดตัวกันจริง
เห็นแล้วก็อยากจะไปลงแข่งบ้างเลยล่ะครับ
แล้วคุณผู้ชมอยากท้าประลองการแข่งขันแปลกๆที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้กันบ้างไหมเอ่ย